บรรยากาศนะครับการเดินทางกลับมาของทีมบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
หมายก็คือการกลับมาเตรียมทีมอย่างต่อเนื่อง
เพื่อค้นหานักเตะหน้าใหม่แล้วก็หวังว่าจะผ่านรอบสองในบอลโลกที่ฝรั่งเศสครับ
เดินทางกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับสำหรับขุนพลนักเตะสาวไทยนะครับ
ก็มีสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับโดยพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
เดินทางไปร่วมต้อนรับแล้วก็ญาติพี่น้องของนักเตะ
รวมถึงแฟนฟุตบอลนะครับที่อยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ
แข่งขันที่จอแดนนาน ยี่สิบสาม วันนะครับ
ไปก่อนทวนาเมนต์จะเริ่มด้วยนะครับเก็บตัวอย่างต่อเนื่อง
มาดามแป้งนพล่ำซำครับผู้จัดการทีมก็บอกนะครับ
จากนี้จะเตรียมความพร้อมก็หวานลึกนะครับ
ว่าจะเข้ารอบ สิบหก ทีมก็คือรอบสองการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ฝรั่งเศสให้ได้
แม้ว่าจะเป็นงานยากแต่ทุกคนนั้นก็มุ่งมั่นว่าจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้ได้ครับ ทีมทีมเราเองเรามักจะตั้งเป้าหมายในใจเราไว้เสมอนะคะแต่ว่าการที่จะประกาศออกไปเนี่ยแป้งยังก็ก็ต้องยอมรับนะคะว่า ฟุตบอลโลกคราวหน้ามี ยี่สิบสี่ ทีม ตอนนี้ไทยยังอยู่ ranking สามสิบ ก็ถือว่าเราคงจะต้องไปต่อกรกับทีมที่
ปีที่แล้วเรายังเอาชนะไอวอรี่โคสต์ได้ สามสอง นะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราจะปรับเปลี่ยนทำยังไงให้ทำให้ดีที่สุดนะคะ
ผลงานดีก็เหนื่อยเป็นธรรมดานะครับโอ้ไปสมัยแรกนี้ได้สามคะแนนแรกมาเลยนะครับ
ทั้งสองรายการจะเปิดโอกาสนะครับเฟ้นหาแข้งใหม่จากทั่วประเทศเพื่อให้ตัวหลักบางคนเนี่ยได้พักฟื้นสภาพร่างกายหลังจากที่กรำศึกหนักมาด้วยครับ
นั่นก็คือทวีการแดงดา ที่มีคุณพ่อประสิทธิ์แล้วก็คุณแม่กาญจนา มาต้อนรับนะครับแล้วก็เดินทางไปเชียร์ลูกด้วยที่จอแดน
น้องไหมก็บอกนะครับว่ายินดีกับความสำเร็จนะครับแล้วก็ต้องรักษามาตรฐานของตัวเองต่อไปเช่นเดียวกับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ที่ภูมิใจที่เห็นลูกสาวเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอนอกจากประสบความสำเร็จในฟุตบอลแล้ว เธอก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเดินแบบนะครับ เพราะว่าถือว่าเข้าไปในการแข่งขันระดับซูเปอร์โมเดลในรอบสุดท้ายด้วยนะครับ
พี่ชายก็ประสบความสำเร็จนะครับอยู่ที่เจลีกของญี่ปุ่นจากนั้นครับ
ชาบาแก้วครับเดินทางไปถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรี
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่๕
ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าณลานพระราชวังดุสิตนะครับ
ส่วนเงินอัดฉีดเท่าที่มีการเปิดเผยตัวเลขณขนาดนี้ครับ
รวมทั้งสิ้นเนี่ยมาแล้วสามสิบห้าล้านบาทก็แบ่งเป็นเงินอัดฉีด
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยสิบล้านแล้วก็ภาคเอกชนนะครับ
รวมกันมาอีกยี่สิบห้าล้านแล้วก็มีจี้เพชรนะครับ
จากบิวตี้เจมส์มอบให้กับนักเตะสาวทุกคน
ซึ่งจะเดินทางระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด พฤษภาคมนี้ก็เป็นโบนัสนะครับ
ให้กับทีมสาวไทยที่เหน็ดเหนื่อยมาอย่างยาวนานเพื่อประเทศชาติครับ